เรื่องร้อนที่ตอนนี้น่าจะกลายเป็นเรื่องที่เย็นลงแล้ว
เป็นเรื่องของคดีความของคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

ร็วเหมือนกันนะ วันเวลาผ่านไปไวมากเลย
มิถุนาที่คุณชูวิทย์ได้รับโทษ
คุกหนึ่งเดือนวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมออกมาแล้วคุณผู้ชม

นายชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตหัวหน้าพักรักประเทศไทย
ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
หลังจากครบกำหนดโทษตามคำพิพากษา
ของสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ออกมาก็แต่งตัวหล่อเลยนะฮะพี่ชูวิทย์ของเรา
ตาสดใสแล้วก็มาในมาตรเดิมที่แบบเข้มข้นเข้มแข็งคึ้งขังเหมือนเดิ
เชิ้ตขาวท้ายดำแล้วสวมแว่นดำ
นี่คุณผู้ชมภาพเมื่อเช้านะ ประมาณสักแปดโมงอะค่ะ

ครอบครัวครอบครัวด้วยแล้วก็ทีมงานที่มารับนะคะ
เดี๋ยวมีคนอีกคนนึงคนพิเศษที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา

ก็เป็นคำพิพากษานะคะในคดีแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ก็จำคุกเป็นเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
คุณชุวิตเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงในการเข้าเรือนจำครั้งนี้

ส่วนตัวเองไม่มีคดีความติดค้างอะไรอีกแล้วนะคะ
และหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวก็จะไปพักผ่อน
ไปกินอาหารทะเลเป็นอันดับแรกเลย
ส่วนงานในวงการสื่อสารมวลชน
ทั้งสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
และชุวิตตีแสกหน้าไทยรัฐทีวีเองก็ขอเวลาทบ
คุณผู้ชมเองก็ถามถึงแต่ว่าคุณชุวิตบอกว่าขอเวลาทบทวนหน่อย
เพราะว่าทุกอย่างที่ทำงานมาก็เต็มที่ทุกอย่างเลยนะคะ
เพราะจำได้ไหมครั้งที่ออกมาจากคุกครั้งก่อนก็ประกาศตัวเลย
แล้วก็มาทำหน้าที่จริงกับไทยรัฐทีวีของเรา

ใช่ แล้วคราวนี้ก็เข้าไปจำคุกอีกครั้ง

ก็เป็นงานที่รักแล้วก็เป็นงานที่อยากจะทำ
พร้อมทั้งเป็นโอกาสที่ดีในงานที่ได้ทำด้วยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณชุวิตก็ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
จนทำให้ได้รับการคุมขังในครั้งนี้
คือคุณชวิตก็มีบุคลิกพูดภาษาชาวบ้านก็แมน

คนจริง สองพันสิบแปด ไม่อ้วนไม่ผอมลงนะ
ค่ะแต่ที่ว่าผอมลงนิดนึงใช่
คุณชุวิตเองก็ยังฝากถึงทุกคนที่เสี่ยงในการถูกดำเนินคดีนะคะ
เชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองผิดหรือถูก
และถ้าหากยอมรับความผิดนั้นก็จะได้รับความยุติธรรม
แล้วก็ลดหย่อนโทษคดีความลงได้ด้วย
คุณชุวิตยังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าตอนนี้
ผู้ต้องขังในคดีอื่นที่อยู่ในเรือนจำมีใครบ้าง
อย่างเช่นนายจตุพรพรมพันธ์อดีตแก่นำนปช.
นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระ

แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีการมาพบตัวกันหลายคนครบทุกคนก็ตาม
กับอดีตพระพุทธอิสระก็ไม่ได้เจอกันนะคุณชูวิทย์บอก

การออกมาจากเรือนจำครั้งนี้นะคะ
คุณชูวิทย์ก็ได้รับการต้อนรับจากครอบครัวเป็นอย่างดี
แล้วก็เดินทางไปที่บริเวณด้านหน้า
โรงพยาบาลราชธรรมไปขึ้นรถ
โดยมีอีกคนนึงก็คือพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมารับด้วย
ท่านบอกว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ
แล้วก็นำของฝากด้วยจากครูบาบุญชุ่มมาฝากคุณชูวิทย์ด้วย

ว่าคุณชูวิทย์จะกลับมาจัดรายการ
คู่กับคุณสุภานีและคุณอรัชพรอีกหรือเปล่า
มาเจอแฟนไทยรัฐทีวีหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดู
ไม่งั้นเจอแบบมาดดุดันชูวิตตีแสกหน้า

นั่นนะฮะต้องรอติดตามกันนะครับ